คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยสำหรับเศรษฐีใหม่นะคะ
เมื่อวานนี้พาไปที่นครพนมค่ะ

ว่าถูกรางวัลคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น เป็นลม เป็นลมอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ตื่น มาปุ๊บเอาญาติเต็มบ้านเลยจ้ะฉลองกันเลยนะ คะ ถูกคนที่ถูกรางวัลก็คือนางศรีภัยฤทธิเตนะคะอายุสามสิบเจ็ดปี ทำไมฮะ เป็นลมเลย แล้วญาติมาเยอะมากเลยมาช่วย ปลอบ ญาติมาเต็มเลยทีนี้ เออ
กับสามีในพงศักดิ์สุวรรณศรีอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
บอกว่าครอบครัวมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ต่อเติมบ้านแล้วก็งานเกาะสร้างทั่วไปนะคะ
ก็ต้องปากกัดตีนถีบเป็นหนี้สินด้วย
เพราะว่าลูกสาวสองคนเรียนหนังสืออยู่มสี่คนนึงปห้าคนนึง
พื้นฐานก็เป็นชาวไร่ชาวนาแต่เป็นคนชอบเสี่ยงโชค
ก็แหมก็หวังแล้วเออวันหนึ่งเราคงจะดวงดีกับเขาบ้างละนะ
แล้วก็ชอบทำบุญสร้างกุศลด้วย
ล่าสุดค่ะเธอไปทำบุญที่วัดบ้านนาโพในตำบลบ้านพึ่ง

พระเจ้าอาวาสทักเนี่ยจะได้โชคใหญ่นะ
ใกล้วันหวยออกเลยเอ้าไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลซะหน่อยละกัน
ปกติก็ซื้อทุกงวดอยู่แล้วล่ะแต่ไม่ได้ซื้อเยอะแยะอะไร
งวดนี้มีแม่ค้าเดินมาขายให้ก็เลยซื้อไว้ซะหน่อย
สองใบถ้วนไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเลยว่ามีเลขดงเลขเด็ดอะไรหรือเปล่า
แต่ชอบก็เลยซื้อไว้ซื้อเลขห้าเจ็ดศูนย์สามสามหนึ่งค่ะ
อย่างที่บอกพอเมื่อวานนี้ผลประกาศออกมาปุ๊บ
พอตรวจดูปั๊บถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นลมเลยค่ะ
หมดแรงล้มพับไปชั่วโมงหนึ่งเพราะไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
คือในใจก็หวังว่าเออเลขท้ายสองตัวสามตัวก็โอเคนะ
เล็กน้อยถูกไหมเสี่ยงโชคสนุก
ได้รางวัลที่หนึ่งไปสิบสองล้านบาทค่ะ
พี่น้องต้องเอายาดมมาให้ดมนวดเฟ้นเป็นชั่วโมงถึงตั้งสติได้
ที่เห็นเมื่อกี้เต็มบ้านนอกจากญาติพี่น้องแล้วมีชาวบ้านด้วยนะ

สิ่งแรกที่ตื่นมาจับก่อนลอตเตอรี่อยู่ไหนนะคะ

สำหรับเงินรางวัลที่ได้นะคะเธอบอกว่าตั้งใจจะเดินสายทำบุญครั้งใหญ่เจ็ดวัด
แบ่งเงินบางส่วนเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกสาวสองคน

ที่สำคัญเรื่องของอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ก็จะต่อยอดพัฒนาให้กิจการเติบโตขึ้นค่ะ
ไปฟังเสียงเศรษฐีใหม่กันหน่อยสิ

วัดบ้านนาโพในตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม

เดี๋ยวจะไปลดน้ำมนต์บ้างนะเจ้าอาวาส

ที่ตราดเนี่ยทางด้านของนายนันทวุฒิน้ำคำ
เขาก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองใบได้สิบสองล้านเหมือนกันครับ

ก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนก็มีชาวตราดถูกไปแล้วนะครับ
งวดสิบเจ็ดมีนาคมก็คือนางสาวจุติพรปุเรนเตอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวตะมนต์วังกระแจนะฮะอำเภอเมืองตราดก็ถูกไปสามสิบล้าน
อันนี้คนนี้ได้ไปสิบสองล้านหน่อนะฮะเอาดีใจด้วยแล้วกันนะครับ
ก็โพสต์ภาพผู้หญิงคนนึงถือสลากินแบ่งรัฐบาล
ชุดที่ห้าสิบสาม สองใบถูกรางวัลไปสิบสองล้านบาทเหมือนกัน
คนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ
ตรวจสอบพบว่าผู้โชคดีคนนี้ก็คือนางฝนทิพย์สลับแก้วอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นแม่ค้าขายข้าวแกงตำบลพนานิคมจังหวัดระยอง
ก็ซื้อสลากกินแบ่งมาจากพ่อค้าในพื้นที่นี่แหละ
ปกติก็ซื้อเป็นประจำทุกงวดสองใบบ้างสามใบบ้าง
งวดนี้นางฝนทิพย์จริงตั้งใจจะซื้อเลขหนึ่งสามคุณ
สงกรานสงกรานจะซื้อหนึ่งสามแต่แม่มันหมดอะ
เอ้าสามหนึ่งแทนก็ได้ดูกลายเป็นถูกรางวัลที่หนึ่งไปซะอย่าง
ก็ถูกอะ เนาะดีใจมากค่ะ
เตรียมทำบุญใหญ่เลยหลังเอาเงินไปขึ้น
ส่วนเงินที่ได้ก็จะเก็บไว้ลงทุนแล้วก็เป็นทุนการศึกษาลูกสาวทั้งสองคนด้วย
อย่าให้คนจับเยอะนะเดี๋ยวคนจับเยอะเดี๋ยวมีลายนิ้วมือเขานะเนี่ย